ต่อกันที่เรื่องของเมนูอาหารชั้นสูงกันบ้าง
แน่นอนคุณมองไปที่สูงเนี่ยก็หมายถึงเมนูที่มันอยู่สูง

ไข่มดแดงค่ะคุณผู้ชมยอดฮิตยอดนิยมเหลือเกินนะคะ
เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงด้วยเหมือนกัน
เราได้รวบรวมมาแล้วนะคะว่าไข่มดแดงเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เมนูนะไม่มีขายบางเมนูเขาทำกินเฉพาะในครอบครัวด้วย
ถ้าอยากจะรู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างไปดูพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ
ฤดูร้อนแบบนี้หนึ่งในอาหารป่ารสเด็ดตามฤดูกาลที่มีเพียงปีละหนึ่งครั้ง
หนีไม่พ้นอาหารชั้นสูงอย่างไข่มดแดงที่มันมันนัวๆนี่แหละค่ะ
แม่สูงจริงๆล่ะค่ะ เพราะกว่าจะสอยกว่าจะแย่มาได้นั้น มันช่างยากเย็น
และก็หายากขึ้นในทุกๆปีทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ราคาไข่มดแดงพุ่งทะยาน
ตลอดข่าวของเราก็เลยขอเปิดสถิติ สาม จังหวัดในช่วงต้นซัมเมอร์นี้
ที่ราคาแรงแสงเขียงหมูไปเลยจ้า
จังหวัดกำแพงเพชร ราคาไข่มดแดงอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่ถึงห้าร้อย บาท
จังหวัดนครราชศรีมาอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดร้อย บาท
และจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท
แต่ถึงไข่มดแดงจะแพงแต่ก็ยังแรงเรื่องความแซ่บ
เพราะเมนูพื้นถิ่นที่เกิดจากไข่มดแดงนั้นมันเกินห้ามใจจริงค่ะ
ตลอดข่าวของเราก็ไม่พลาดที่จะรวมเมนูเด็ดแบบ
เริ่มกันที่ห่อหมกผักหวานไข่มดแดง
เมนูห่อหมกผักหวานไข่มดแดงนี้เป็นเมนูที่หาทานยากมาก
ซึ่งไปเปิดความแซ่บนัวอยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
ชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ เพราะนิยมทำทานกันในครอบครัวเท่านั้น
ถ้าจะขายเนี่ยไม่คุ้มต่อการลงทุนจริงๆ ก็เลยกระซิบบอกขั้นตอนการทำมาว่า
แค่นำแป้งข้าวเหนียวผสมกับเครื่องปรุงอย่างเกลือพริกแกง และก็เนื้อสัตว์
จากนั้นก็นำใส่น้ำกะทิพอให้แป้งข้นตั้งเตาเคี่ยวให้เข้ากัน
เมื่อได้ที่แล้วก็นำลงจากเตาพักให้เย็นไว้สักนิดหนึ่งใส่ผักหวานลงไปคนให้เข้ากันดี
สุดท้ายใส่ไข่มดแดงลงไปคนให้เข้ากันอีกครั้งแล้วก็ห่อด้วยใบตองนำไปนึ่งให้สุกแล้วนำมารับประทานให้แซ่บบักคักถึงใจจ้า
การันตีเมนูนี้ไว้เลยว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยากแต่หารับประทานได้ยากยิ่ง
ต่อกันที่เมนูหลามไข่มดแดง
เมนูหลามไข่มดแดงนี้แซ่บนัวไม่กลัวหิวกันที่พื้นที่บ้านน้องโบดหมู่ สิบหก ตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา
ที่ได้เห็นรสนัวๆแบบนี้ก็เพราะได้รสหวานจากปลาที่นำมาผสม ได้ความหอมมันจากไข่มดแดงที่นำไปเผา
ส่วนวิธีการทำนั้นเขาก็จะใช้เนื้อสัตว์อย่างเนื้อปลานี่แหละค่ะมาผสมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องเทศ
พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือหรือน้ำปลา
ตบท้ายด้วยสุดยอดวัตถุดิบอย่างไข่มดแดงนำไปคลุกเคล้าให้ทั่วกันอีกรอบก่อนจะตักใส่กระบอกไม้ไผ่
แล้วก็นำไข่มดแดงไปเผาจนหอมกรุ่น นี่แหละค่ะ จัดจ้านพร้อมเสิร์ฟย่านนครราชสีมาให้ได้ฟินกันแบบไม่มีพักเลยจ้า
และปิดท้ายด้วยสุดยอดเมนูแห่งภาคพื้นอีสานก้อยไข่มดแดง
เปิดเมนูอันโอชะทั้งแซ่บทั้งซีดกับก้อยไข่มดแดงนี้
ที่ใครเห็นก็ต้องน้ำลายไหล พบได้ในทั่วภูมิภาค แต่นิยมกันมากในภาคอีสาน
เห็นจัดจ้านย่านอีสานแบบนี้วิธีทำก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ
เตรียมเครื่องเคียงอย่างสาระแหน่ต้นหอมหอมแดงให้พร้อม
แล้วก็นำไปผสมเครื่องปรุงอย่างพริกน้ำปลาน้ำตาลมะนาวลงไป
นำไข่มดแดงไปคลุกเคล้าตามด้วยข้าวคั่วปรุงรสตามใจชอบให้แซ่บหลาย
แหมเท่านี้ก็ได้เมนูก้อยไข่มดแดงเอาไว้ยั่วน้ำลายแล้วล่ะค่ะ
เปิดเมนูเด็ดสุดยอดในหน้าร้อนมาให้ถึงที่แบบนี้
วันนี้ชาวตลอดข่าวอย่าลืมไปลองเติมความแซ่บกับไข่มดแดงสักเมนูกันนะคะ

เป็นไง อะไร

โฟกัสที่ไข่มดแดงคุณอะไรต้องการอะไรจากดิฉัน
อร่อยเนี่ยเราเห็นกันอยู่ที่หน้าจอแต่ยังไม่ได้ลองกันดูเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีโอกาสลองทานกันดูนะจ๊ะ